คุณผู้ชมฮะต้องถามคำถามนี้ ถามพี่น้ำแข็งไม่ได้ ถามพี่เบิร์ตดีกว่า ค่ะ เออ

ผีผ้าห่มเนี่ยคือการที่เรานอนอยู่ในผ้าห่มครับ
แล้วเอาผ้าห่มคุมโปรงแล้วเราก็เจอผีอยู่ในนั้นครับ

เตรียมด้วย ปากสั่นเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ย
คุณผู้ชมช่วยดูนี่ใช่ผีผ้าห่มหรือเปล่า

ถ้าพี่ดูคลิปนี้ครั้งแรกเลย
พี่จะบอกเลยว่าเห็นแม่เห็นลูกนอน

เดี๋ยวนะเขาหยอกกันตอนตีสามครึ่งอย่างนี้เหรอ?

ถ้าคลิปมาแค่นี้คิดว่าผัวหยอกเมียแล้วจริงเป็นยังไงดอม

แต่โผล่มาทางหน้าต่างคุณผู้ชมฮะ

มือนั่นแหละเอื้อมมาจากหน้าต่างคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยแล้วฝั่งพี่ผู้หญิงหลังจากมือนี้มันหายไปแล้วเขารู้สึกตัวนี่

เขาสะดุ้งนิดหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยเนี่ย

มือใครวะออกไปดูหน้าต่างไม่เห็นมีใครเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยมือคนอื่นจริงเหรอเนี่ย
เป็นบ้านของคุณสิริรักษ์ครับที่จังหวัดปลาจีนบุรี
พอเกิดเรื่องปุ๊บนี่พี่ศิลักษ์พานักข่าวมาดูเนี่ย

อย่างที่บอกครับเป็นบ้านชั้นเดียวข้างนอกเป็นทางเดินแล้วนะ
เธอยืนยันว่าภาพ ในกล้อง วงจรปิด ไม่ น่าจะเป็นมือ สิ่งลี้ลับ ไม่ ได้โหว่ค่ะคือมันติดอย่างนี้เขาเขา เหมือนเขา ง้างง้าง
เขาเชื่อว่าเป็นมือคนแน่เออ
เพราะคืนนั้นคืนนี้ที่ปรากฏในภาพวงจรปิดเนี่ย
เธอลืมล็อกกรอนหน้าต่างครับ ตอนนั้นช่วงสองทุ่มเธอ โอ้โห

เห็นตามคลิปที่คุณผู้ชมและพวกเราทั้ง
คนได้ดูอยู่เลย เห็นว่าเป็นเสื้อแขนยาวนะคุณผู้ชมอะ พี่ศิริลักษณ์เขาบอกว่าเป็นเสื้อแขนยาว เป็นตราปุ๋ยอะเหมือนเป็นเสื้อที่แถมกับปุ๋ยอะเออเวลา หรอ

ดึงผ้าห่มให้คุณสิริลักษณ์แค่นั้นเองเหรอ โอ้ กลัวพี่สิริลักษณ์หนาวเหรอ น่าจะดันเป็นโจรปรารถนาดีแบบนี้เหรอคุณผู้ชม อ๋อแต่ว่ามันมีผ้าบังอยู่นะคุณผู้ชม

ถ้าดูจากข้างนอกก็ไม่รู้ไงว่าข้างในคืออะไรบ้าง

แต่ว่าไอ้จังหวะอืม
จังหวะที่แบบดึงผ้า

ตอนที่ตอนที่ตอนเช้าที่ลองดึงผ้าม่านกับไอ้จังหวะนี้

หรือว่าจังหวะนี้จริงเขาตั้งใจจะเอื้อมมาหยิบของเหรอ

ไม่รู้วัตถุประสงค์น่ากลัวเหลือเกิน

วันพุธที่ผ่านมาคุณผู้ชมช่วงเย็น
คุณสิริรักษ์ก็ไปแจ้งความแล้วนะ
ลงบันทึกประจำวันแล้วที่สพบ้านสร้างครับ
แล้วก็เอาไอ้คลิปเมื่อสักครู่เนี่ยเอาให้ตำรวจไปแล้ว

คนน่ากลัวกว่าผีกว่าผีแน่นอน